เกิดเหตุไฟไหม้บ้านแฝดสองชั้น
ภายในหมู่บ้านเทพนรินซอยสาธุประดิษฐ์สิบห้า
แขวงช่องนนทรีย์เขตยานาวาช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปบ้านอื่นได้
ใช้เวลาสามสิบนาทีเพลิงสงบลงค่ะ
แต่เข้าไปตรวจสอบภายในบ้านก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตสามคน
เป็นผู้ชายหนึ่งคนและผู้หญิงสองคน
อยู่ในสภาพไฟไหม้คลอกทั้งร่างเลย
เพื่อนบ้านให้การว่าได้ยินเสียงคล้ายกับระเบิดหลายครั้งช่วงประมาณตีหนึ่ง

ก็พบว่ามีเปลวเพลิงพวยพุ่งออกมาจากบ้านแล้วก็ลุกลามอย่างรวดเร็วค่ะ
จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสี่คน

แต่ว่าลูกสาวคนเล็กไปเรียนที่จังหวัดนครราชศรีมา
เหลืออยู่เพียงแค่สามคนพ่อแม่ลูกนะคะ
นางน้อยเพื่อนบ้านที่ขอสงวนชื่อและนามสกุลจริง

เจ้าหน้าที่ได้มาฉีดน้ำดับเพลิงอยู่
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอเห็นผู้หญิงลักษณะท่าทางเหมือนภรรยาเจ้าของบ้าน
เดินออกมาจากที่เกิดเหตุค่ะ
ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเดินสวนออกโดยที่ไม่พูดจาอะไร
จนกระทั่งทราบว่าเจ้าของบ้านเสียชีวิตทั้งหมด
เธอก็เลยรู้สึกขนลุกรู้สึกประหลาดใจอ้าวแล้วคนที่เธอเห็นนั้นคือใคร
เบื้องต้นตำรวจค่ะได้ไปตรวจสอบหลักฐานแล้วก็หาต้นเพลิงนะคะ
เพื่อที่จะสรุปหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้แล้วก็จะประสานให้ญาติมารับทราบต่อไปค่ะ ครับ